สมาร์ทปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มไร้กลิ่นอับชื้นหอมนานหอม Smart Active Fresh

วันนี้ดูสุขุมนุ่ม แต่งตัวไม่เข้ากับพวกเราเลย

น้อยครั้งมากที่พี่หนุ่มจะใส่แบบนี้

จากงานอื่นมาไง แต่นี่ดูจริงจังไปไหนมาคะ

อุ้ยวันนี้ดูสุขุมนุ่มลึก

นั่งนอนเล่นหลับอยู่ในรถ
แต่วันนี้คุณแม่เข้าธีมสุดนะเพราะหนาว

น่ารักแต่งตัวน่ารัก จริตไง
วันนี้ยอดของเราไม่ถึงสองร้อยนะฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
แล้วก็รักษาหายเพิ่มก็สองร้อยกว่า
ยอดตัวเลขสะสมผู้ป่วยสะสมณวันนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะครับ
ซึ่งวันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินเนี่ยโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า

พบผู้ป่วยติดเชื้อหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคน
ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยลง

เพราะฉะนั้นเนี่ยยอดรวมผู้ป่วยสะสม
ตอนนี้เรามีหนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดคน
เรารักษาหายเพิ่มแล้วนะฮะสองร้อยยี่สิบเอ็ดคน
เพราะฉะนั้นรวมผู้ที่รักษาหายแล้ว หกพันเก้าร้อยสี่สิบสาม คน
แล้วก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย สามพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คน
อดผู้เสียชีวิตยังมีหกสิบเจ็ดคน
ผู้ป่วยก็แบ่งเป็นอย่างนี้เหมือนที่เราจะต้องแยกแยะทุกวันเนี่ย

ผู้ติดเชื้อภายในประเทศเนี่ยเก้าสิบคน
แล้วเขาก็มีการค้นหาเชิงลุกนะฮะได้มาสี่สิบสองคน
แล้วก็มีคนที่เดินทางมาจากเมียนมาร์ยี่สิบเอ็ดคนเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
พี่หนุ่มแล้วยอดที่เขาบอกออกเข้ามาจากบ่อนไปเรื่อยๆอยู่ไหนหมดวะ เขารวมไปยัง
ก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันอะอันนี้น่าจะแยกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่ใช่ไหมเพราะเมื่อวานที่เราเห็นว่ายอดยอดยอดจากบ่อนร้อยกว่าอยู่ไหนอะ
เขาเตรียมเข้าอีกไงคุณแม่ หรือยังไม่ประกาศวันนี้
ไม่คือเขาต้องสอบส่วนโลกก่อนถึงจะประกาศได้
ว่ารายงานแล้วก็ออกทันทีไม่ได้ต้องสอบสวนโลกก่อน
เขาก็ค่อยปล่อยมาเป็นล็อตเป็นล็อตไง
ขณะเดียวกันวันนี้ทหารหน่วยเฉพาะกิจนะฮะกรมทหารราบที่สี่เนี่ย
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่สุดเนี่ยเขาได้คุมเข้มระวัง
พื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาร์ห้าอำเภอของจังหวัดตาก
อย่างที่เราบอกว่าตากเนี่ยมันติดกับเมียวดีนะฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกเพื่อป้องกันการลักลอบเข้าเมือง
ซึ่งทางแม่ทัพภาคที่สามเนี่ยเขาเดินทางไปหารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดตากครับ

อย่างแรกเลยคือเขาบอกว่าตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่สีแดงแล้วล่ะ
ต้องติดตามการแก้ไขปัญหาโควิดที่ชายแดนไทยเมียนมา
โดยเฉพาะเรื่องป้องกันการลักลอบข้ามแดนเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะ
แล้วก็มีการรับกลุ่มคนไทยอย่างที่เรารู้ว่า
กลุ่มคนไทยที่ไปเล่นคาซิโน
คาซิโนตรงนั้นตรงเมียวดีเนี่ยมันจะมีคาซิโนใหญ่อยู่
ตอนนี้รู้สึกเอาง่ายเขาบอกว่ามดดำไปคุยกับรัฐมนตรีมา
รัฐมนตรีก็บอกว่าคนที่กลับจากเมียนมาร์เนี่ย

โอ้โห ร้อยคนเป็นสี่สิบคนอะ พันคนก็ต้องเป็นสี่ร้อยคนอะ อืม
อันนี้คือถามรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีช่วยตี
หมอตีเนี่ยหมอตีบอกเองเลย
บอกเลยบอกว่าถ้าสมมุติแน่นอนว่า สี่สิบเปอร์
ถ้าสมมุติมาจากคาซิโนเนี่ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนายพงรัฐนะฮะพิรมรัฐเนี่ย
เปิดเผยว่าจากการสำรวจแล้วก็ประสานกับทางการเมียนมาร์เนี่ย
ขณะนี้กลุ่มคนไทยที่ทำงานในเมียนมาร์
บ่อนคาซิโนทั้งสถานบันเทิงรวมถึงกิจการอื่นเนี่ย
คนไทยอยู่ที่นั่นเนี่ยหนึ่งพันสี่ร้อยคนนะครับ
ที่ผ่านเข้ามาแล้วนะครับเจ็ดสิบห้าคนตรวจคัดกรองแล้วติดเชื้อโควิด
ถึงห้าสิบสองคน
มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ็ดสิบห้าติดห้าสิบสอง
ส่วนที่เหลือเนี่ยได้เตรียมความพร้อมเพื่อรับมือทั้งสถานที่
แล้วก็บุคลากรให้เรียบร้อยนะฮะ
แน่นอนว่าเส้นทางทางธรรมชาติเขามีหลายอำเภอพอสมควรนะครับ
มันก็จะมีการข้ามทางช่องทางธรรมชาติเนี่ย
ที่ริมแม่น้ำเมยเมื่อก่อนใครไปช้อปปิ้งก็จะชอบไปช้อปปิ้งริมแม่น้ำเมย
จะมีเฟอร์นิเจอร์มีหยกมีอะไรอย่างนี้นะครับ
ที่บ้านท่าอาจอำเภอแม่สอดเนี่ยมีรถบรรทุกทหารรถตู้โดยสารรถบรรทุกปิดฝาผ้าใบเนี่ยนะครับ
มิชิดหลายคันเลยเข้าไปบริเวณท่าข้ามนี่ตรงนี้ตรงนี้เลย
ที่ตอนนี้คือคนไทยจะกลับ

เมื่อก่อนเราไปเที่ยวแม่สอดก็เดินข้ามได้พี่หนุ่ม

มันใกล้อย่างนี้เลยนะครับ
ตอนนี้อย่างที่บอกว่าโรงพยาบาลแม่สอดครั้งหนึ่งเราเห็นแหม่มโพดำออกมาพูด

บุคลากรทางแพทย์ก็ทำงานหนักจริง
แต่ตอนนี้โชคดีที่ว่าคนไทยที่เขาจะกลับมาอย่างหนึ่งคือเขาแจ้งความประสงค์

คนไทยที่ไปทำงานเขาแจ้งความประสงค์ว่าโอเคเขาพร้อมเขาพร้อมที่ state quarantine
แต่ถ้าสมมุติตอนนี้เท่าที่เขาประเมินกันแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย คน
เราดูนะฮะเรากลับมางวดแรกเจ็ดสิบห้าคนเป็นไปห้าสิบสองคนเนี่ยมันสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซะอีก

หากผลเป็นลบก็จะถูกส่งไปยังสเตจควารันทีน
แต่ถ้าเป็นบวกปุ๊บเราก็จะรักษาทันที

เนาะนะฮะ

อ้าวมีอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงเรื่องของเคนมผง

โอ้โหเคนมผงนี้ตอนนี้ระบาดนะฮะแล้วก็มีคนเสียชีวิตกันหลายรายทีเดียวนะครับ
หรือที่เขาเรียกว่าเคนมผงนะฮะก็มีผู้เสียชีวิตไปหลายคนแล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาจำนวนหนึ่งด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองที่เกี่ยวข้องนะครับได้มีการเร่งสืบหาต้นตอของการนำมาจำหน่ายนะครับ
ตามที่ก่อนอันนี้มีการเสนอข่าวไป
ล่าสุดนะฮะพันตรวจเอกศักดิ์สิทธิ์มีสวัสดิ์ครับ
ท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลสอง
ได้มีการสั่งการนะครับให้กับทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงกำลังชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด
กองบังคับการตำรวจนครบาลสองนะฮะ
ร่วมกันจับกลุ่มแก๊งยาเสพติดเคนมผง
ประกอบไปด้วยนะฮะคนที่ถูกจับเนี่ยนะครับ
ก็คือนรเดชหรือฟิลเจอร์

ฟิลเจอร์ผู้หอมนะอายุสิบเก้าปีนะครับ
ไปจับได้พร้อมกับของกลางนะฮะ
เป็นยาเคตามีน แปดจุดสี่แปด กรัม
ยังมีนายนพดลหรือฮัทนุตโยธินนะฮะ
อายุยี่สิบปีของกลางเนี่ยก็เป็นเคตามีนนะฮะสิบแปดจุดสี่ห้า

โดยไปจับกลุ่มได้นะครับบริเวณคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง

แล้วก็ยังมีนายรัตนโชคหรือจิ้มกีรติโชธ
คนนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะไปจับได้พร้อมของการเคตามีน

จับกลุ่มได้ที่บริเวณหน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่เขตสายใหม่นะครับ
ม เนี่ยนะฮะจากการไปตรวจสอบนะครับ
ผู้ต้องหาทั้งสามรายก็ให้การบอกว่า
สำหรับเคนมผงดังกล่าวเนี่ยติดต่อสั่งซื้อนะครับ

อายุสักยี่สิบปีในราคากรัมละสี่ร้อยเจ็ดสิบบาท
ก่อนนำมาแบ่งขายกรัมละหกร้อยบาท
ให้กับทางกลุ่มวัยรุ่นย่านสายไหมนะครับ

เบื้องต้นเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่จับกลุ่มนะครับ
ก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ว่ามีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท

ไอ้เจ้ายาตัวนี้มันมีหลายสูตรทีเดียว นะครับ
บางทีเนี่ยก็ใช้หกตัวยาในการผสม

คือสาเหตุที่ตอนนี้ยาตัวนี้กำลังระบาดเนี่ย
ยาเคมันขาดตลาดเพราะหนึ่งถูกกวาดล้างอย่างหนัก
และสองมีเรื่องของโควิดไนทีนเกิดขึ้น
เขาก็เลยมีการแบ่งเอายาเคเนี่ยนะฮะที่ยังมีเหลืออยู่เนี่ย
เอามาผสมกับยาตัวนั้นบ้างตัวนี้บ้างตัวนู้นบ้างอะไรอย่างนี้
แล้วก็ออกมาจำหน่ายเพื่อให้มันเหมือนกับมีมียาเพิ่มมากขึ้น
ฉันจะลงแดงแล้วเออฉันต้องการเสพ
สุดท้ายก็จำเป็นที่จะต้องเอาไอ้ยานรกพวกนี้เอามาเสพ
ใช้ไปก่อนโดยที่ไม่ได้รู้ว่ามันเหมือนแบบ
มันรุนแรงเกินร่างกายที่จะรับไหวไง

บางคนเนี่ยพอเทคเข้าไปปุ๊บเนี่ยสลบเลยก็มีนะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะเขาบอกตื่นขึ้นมาเนี่ยจำอะไรไม่ได้หกวัน

บางคนเนี่ยมันมีฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะฮะ

ตลอดเลยคือเป็นไปตลอดเลย

เสพเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ต่อประสาท
คือสมมุติเสพไปปุ๊บสมมุติพี่นั่งอยู่กับรถเมย์อย่างเงี้ยมาด้วยกัน

อันนี้ครับก็บอกมีคนเปิดประสบการณ์ว่าไปเผลอเสพไอ้ยาตัวนี้

เคนมผงใช่ไหมพี่หนุ่มตอนนี้เขาเรียกกันว่า

เด็กแค่เสพครั้งแรกนะปรากฏหลอนเมย์
หลอนถึงขนาดเอามีดไปไล่ฟันแม่ตัวเอง

ถ้าสมมุติฉันหลอนขึ้นมาแล้วฉันตีเธอเลย

เพราะคิดว่าสิ่งที่กัญชัยเล่าคือถูกหมดเลย
ว่าเขาคิดว่ามีคนมาทำร้ายเขาตลอดเวลาเลย
คือทุกวันนี้คุณก็หลอนหนักกว่าเคตามีน

ว่าวันนี้มันมีกลุ่มวัยรุ่นเสียชีวิตปริศนาตอนนี้ยอดผู้ตายเนี่ย

หลายพื้นที่ในกรุงเทพมหานครวันนี้รู้สึกจะเพิ่มขึ้นอยู่ สามถึงห้า คน

ในช่วงเวลาวันตั้งแต่เหตุการณ์เนี่ย
บ่ายวันที่สิบมกราจนถึงเช้าของวันที่สิบเอ็ดมกราเนี่ย
มีผู้ที่เสพสารชนิดใหม่เนี่ย
นำเคตามีมาผสมอย่างที่พี่หนุ่มพูดทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ล่าสุดเขาว่าอดีตผู้เคยเสพ
ประสบการณ์การเสพว่าจนทำให้ประสาทหลอน
ตนเนี่ยเพิ่งเคยเสพครั้งแรก

เพราะเพื่อนเนี่ยบอกอะไหนลองซิ

ตนก็เสพเข้าไปโดยที่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรด้วยซ้ำไป

ไม่ได้สติหลอนเหมือนมีคนมาทำร้ายตลอดเวลาเลย
เหมือนเหมือนนอยอะเหมือนนอยว่ามีคนมาทำร้ายตลอดเวลาเหมือนคน
ขนาดแม่ของตัวเองเนี่ยยังห้ามไม่ได้เลย
เพราะตนเนี่ยเอามีดไล่ฟันกว่าจะกลับมาเป็นปกติเนี่ย
หลายวันนะฮะปกติเมาเนี่ย

แต่อันนี้เขาบอกว่าเขาหลอนไปหลายวันจริง
แล้วก็ทางตำรวจเขาพูดเลยว่าเฮ้ย
ยาเคนมผงเนี่ยมันเป็นยาเสพติดที่มีส่วนผสมหลายอย่าง
พี่หนุ่มบอกว่าเฮ้ยมันหนัก

เพราะว่าราคามันถูกแพงสุดรู้สึกจะอยู่ที่หกร้อยบาท

มันมันกำลังสับสนกันอยู่อย่างหนึ่งที่ว่า

สมมุติว่าตายบ้านหลังนี้ไปดูบ้านหลังนี้ปุ๊บเนี่ย

เอาของกลางกลับมาไปจริงที่เอาของกลางมา
ไม่เหมือนกันว่ะ โอ้โหมันจะมาจากคนละแหล่งอย่างเงี้ย

สารตั้งต้นเนี่ยคือยาเคเนี่ยใช่ไหมคะ

ไปด้วย เออแล้วก็เนี่ยก็ อืม
ก็คือก็คือตายอะเออเนี่ยก็คือเหมือนกับ
เขาว่ากันว่าพี่หนุ่ม

คืออย่างเงี้ย
ตอนนี้ต้องต้องใช้ยาตัวนี้ ไม่ใช่มัน

การผสม ไม่ตอนเนี้ยคือเคที่เขาเคย

แบบต้องไปซื้อหรือเอาเคที่มีอยู่ไปผสม

ว่าเคลิ้มหรือว่าจริงแล้ว

สุดท้ายตายคือบางคนเนี่ยเสพ
เข้าไปอย่างที่เมื่อกี้บอกไปคือหลอนจำไม่ได้

มีดไล่แทงกันไปบางคนเสพไป
ปุ๊บน็อกหลับไปเลย วันสองวัน

ไม่ได้ไปอีกหกวันเออแล้ว

ก็ทาง ท่านที่

มีการพูดคุยหลายเรื่องเหมือนกันก็ยืนยัน

จะแรงแล้วก็มีผลกับจิตประสาทมาก
ที่สำคัญที่สุดก็คือไอ้เจ้ายาที่
มีไปผสมเนี่ยอย่างเช่นโรเช่
ค่ะมันหาซื้อได้ไงอืมมันเป็นเหมือนกับ

ไอสารตั้งต้นของมันที่มีอยู่คือผสมกันเองอะทำ
เหมือนค็อกเทลอะ อืมซึ่งเขาบอกว่าลักษณะตอนนี้

สั่นเว้ยลิ้นจะชาขนาด

ตนเนี่ยไม่รู้ว่า

ตัวเองน็อกไปเลยคือน็อกคือขนาดคน
ที่เสพเนี่ยอายุเพิ่งสิบเก้านะเว้ย

สามเนอะส่วนใหญ่ยี่สิบกว่า
ยี่สิบต้นต้นทั้งนั้นเลยเมย์คือร่างช่วงขนาดช่วง
ที่ร่างกายมนุษย์แข็งแรงสุดอะ อืมแสดง
มันรุนแรงมากอืมเนอะ

นอนตายอยู่ที่เนี่ยดูดิแล้วจะ
มีอาการแบบโอเวอร์โดสอะ ก็คือจะซึมลึก

แล้วก็แบบเวอแล้วก็ค่อยหลับ
แบบนิ่งเรียกคุยไม่ตื่นไม่อะไรอย่าง

น้ำลายมันจะฟูมปาก แล้วก็แล้วก็ โอ้
เลย อืม เออเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเห็นอาการแบบนี้ต้อง

อันตรายมากนะฮะเพราะว่า

นั่นแหละน่ากลัวพอสมควร

ผสมเป็นเม็ดแล้วมาขายแบบกินรายการ
รักษาอะไรอย่างงี้ถูกป่ะแต่ตอนนี้มันมีมัน
มีแบบเป็นผง ที่เป็น
สารตั้งต้นของแวเรียมซึ่งเรา

นั่นน่ะแล้วก็เอามาใช้ในการ
ผสมเข้าไปด้วยโอ้โห เพศสัตว์เขาจะรู้ว่าใส่แค่นี้ไม่เป็นอันตรายหัวใจ
ประมาณนี้ได้อย่างเงี้ย อันนั้นมันคือการ
กินน้ำหวานน้ำแดงอย่างนี้สมมุติว่าคุณ
กินน้ำแดงจากขวดแบบข้นข้าง

อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันไอ้เจ้าแวเรียมเนี่ยที่ผม

ว่าพอคุณหมอเนี่ยได้มี
เอาไปทำให้เหมือนกับให้มัน

เนี่ยมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งอืมเออแล้ว

มันชื่อว่าเอ่ออะไรนะ
บาสซอล เออเป็น อืม
สารเสพติดเหมือนกัน ที่เอามาใช้
ผสมเหมือนกัน โอ้โห คุณใส่ไปหลาย

นะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะทาง
สถานทูตกรุงวอร์ชิงตันก็เตือนคนไทยให้

วอชิงตันก็ออกประกาศเตือนเกี่ยวกับ

ประท้วงทางการเมืองในสหรัฐอเมริกา
ค่ะโดยระบุบอกว่าเมื่อวันที่สิบเอ็ดมกราคม
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็ให้ความเห็น
ชอบต่อการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะในกรุง
วอชิงตันดีซีของนายก

ที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่มกราคมค่ะ
โดยสั่งการให้กระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภู
และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การสนับ
สนุนการดำเนินการของเทศบาลกรุง
วอชิงตันดีซีนะคะให้
การรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน
ที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงพิ

ในวันที่ยี่สิบมกราคมที่จะถึง
นี้ซึ่งก็จะปิดพื้นที่บริเวณ National
แล้วก็จะมีกองกำลังเนชโนกา
ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นายเข้าไป

ไหมฮะ รู้สึกว่าก่อนหน้านี้โจไบเดนจะ ถูกต้อง

สาบานตนก่อนโดยที่จะเอาหมา

นิดนึงนะฮะแต่ ก็ต้องรออย่างเป็น

ยังปรากฏข่าวความเป็นไปได้ที่จะ
มีการชุมนุมประท้วงทางการเมืองของกลุ่มผู้ชุมนุม
ติดอาวุธณสถานที่ราชการ
ต่างทั่วทั้งห้าสิบรัฐ
สหรัฐเลยทีเดียวค่ะโดยอาจจะเดินทาง

มกราคมแล้วก็วางแผน

สาบานตนด้วย สถานเอกอัครราช
ทูตณกรุงวอร์ชิงตันก็เลยอยากจะแนะนำ
ให้ชุมชนไทยนะคะในกรุง

สถานการณ์กันด้วยแบบใกล้ชิดเลยแล้วก็

น่วยงานท้องถิ่นพร้อมทั้งใช้ความ

ประท้วงแล้วก็พื้นที่เสี่ยงอื่นโดย

ทั้งนี้หากได้รับความเดือดร้อนหรือว่า
ข่าวว่าคนไทยได้รับความเดือดร้อนจากสถ
มีสารตั้งต้นเนี่ยคือยาเคเนี่ยใช่ไหมคะ
ภาครัฐในท้องที่หรือว่าสถานเอกอัค
ราชทูตหรือสถานกรงศูนย์ใหญ่ในพื้น

ความช่วยเหลือดังนั้นในช่วงนี้

อะไรจะเกิดขึ้นนะคะ
เอ้าพักก่อนช่วงหน้าเจ็ดปีไทย ไปดู

ก็นี่เขาก็ตาม

ไม่งงสิ
รีส์ผิวดูดีมีออร่า
แบบเบลล่า ไปค่ะ เอาละครับ กลับมา ฟังข่าวนี้ทัวร์ลงยับเจ้าของ
คาแคร์บูลลี่ลูกค้าหนักบอกไม่ตรงปกบอกให้ไล่ด้วยบอกไปลดน้ำหนัก
ซะเถอะ นี่จริงเขาบอกกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดมากเลยนะครับ โอ้โห
ในโลกออนไลน์หลังจากที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ย
เขาโพสต์รูปภาพแชร์ประสบการณ์ที่ถูกบูลลี่อย่างหนักนะครับ
จากเจ้าของร้านคาแคร์แห่งหนึ่ง ที่ผู้หญิงคนนี้ไปใช้บริการนะครับ อืม
โดยระบุว่าเริ่มต้นคนไม่รู้จักกันมาก่อนจะกล้าพูดแบบนี้ไหมนี่
เรื่องก็คือเอารถเนี่ยไปล้างระหว่างรอประชุมราคาที่เห็นคือขัดสีด้วยค่ะ
นี่นะ ด้วยความที่ไม่มีเงินสดก็เลยโอนไปให้นะครับ
เจ้าของร้านก็ให้แอดไลน์เพื่อส่งสลิปไป แล้วเป็นอย่างที่เห็นค่ะ
นี่คือไลน์เจ้าของร้านนะคะเป็นผู้ชายค่ะ คือดิฉันเนี่ย อืม
บูลลี่แรงที่สุดในชีวิตนี้เลยค่ะสงสัยว่าเอาข้อมูลเรามาจากไหน
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน หนึ่ง รูปร่าง สอง หน้าตา สาม การศึกษา
สี่คุกคามห้าอดีตนะฮะเอ่ออาชีพผิวฐานะอายุรถที่ขับ
ความรู้สึกเราอุตส่าห์รักษามารยาททางสังคมแต่เจ้าของคาแคร์กลับไม่มีเลย
ทั้งนี้เจ้าของร้านคาแคร์ได้ติติงเธอเรื่องรูปร่างว่าควรไปลดน้ำหนักซะ
เพราะรูปในโปรไฟล์ห่างกับตัวจริงมากนัก แนะให้ไปปรึกษาแพทย์
ก่อนที่จะสายเกินไปพร้อมบอกว่าแก่เกินวัยแล้วบอกว่าควรรีบไปเกิด
จะได้สวย เนี่ยดู นี่นี่นี่นี่นี่ อุ้ยตาย ทำไมไปพูดเขาอย่าง
เขาไปเห็นตัว จริงเออ ขอบคุณครับลดน้ำหนักด้วยครับ นะโปรไฟล์กับตัวจริงเนี่ย
ต่างกันน่าจะสักห้าสิบกิโลอ่าผู้หญิงก็บอกฮ่า
กำลังลดค่ะช่วงป่วยไม่สบายไทรอยด์น้ำหนักขึ้นพลวดเลย
ไทรอยด์ความดันเบาหวาน คนเดียวกันค่ะแปดริ้วเลยครับ ศูนย์รวมแพทย์ นางไปเห็น
อะไรวะเนี่ย เร็วมาก

จะพูดกันอย่างนี้ไหม ไม่แล้วสุดท้ายนะตอนจบอะ

เห็นคุยกันตั้งนานนึกว่าแบบขำ
เอ้า ฮะหมายความว่าไง

หรือว่าคุณไม่คิดอะไรเลยคุยขำเนี่ย
ยาวไปเนอะ เออ

ผู้หญิงเขาก็คิดว่าก็ไม่รู้จักกันก็อุตส่าห์จะไม่พูด

คุณบิวเขาบอกเลยคุณคะบิวขอเลือกที่จะไม่กลับไปใช้บริการที่ร้านคุณนะคะ
เหตุผลคือคุณทัศนคติเนี่ยแย่มาก
คุณบูลลี่คนอื่นทั้งที่ตัวคุณเองไม่ได้ดูดีเหมือนกับณเดชน์เลย

วันนี้ติฉันศึกษาประวัติคุณมามากเอาดิฉันศึกษาคุณมามาก

รู้สึกสงสารมากค่ะเหมือนชีวิตมีปมด้อยที่ต้องแก้นะคะ
คุณแยกไม่ออกระหว่างเป็นคนตรงกับคำว่ามารยาท

และสุดท้ายนะคะขอบคุณที่เป็นห่วงเรื่องของฉัน

แนะนำให้เอาเวลาไปดูแลร้านปรับปรุงร้านให้ดีกว่านี้นะคะ

ชีวิตนี้บิวไม่เคยด่าหรือว่าใครเลยค่ะ
คุณเป็นคนแรกที่บิวอยากพูดเรื่องความบกพร่องของคุณ
เผื่อมีคนไม่เคยพูดให้คุณฟังค่ะ
นี่ไงแต่ เจ้าของร้านเขาตอบว่า ยินดี ที่ไม่อยากรู้จักค่ะ

ผมนึกว่าคุณบิวไม่คิดอะไรเลยคุยขำ
ผมต้องขอโทษอย่างยิ่งด้วยครับที่ทำให้เสียทำเสียมารยาท
รู้จักกันที่ร้านก็คือเป็นเจ้าของร้านคาแคร์เนี่ยนะ ไม่รู้จัก

ก็แค่ส่งสลิปไปให้ไปยืนยันหลักฐานว่า

ซึ่งก็ดูจากภาพโปรไฟล์แหละ
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่คุณจะมาวิพากษ์วิจารณ์เขาไง

เราไปอีกหนึ่งเรื่องความภูมิใจของคนไทยอีกเจ็ดปี
เราจะไปดวงจันทร์กันเถอะ เอออะ

คือวันนี้คุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์นะฮะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์เนี่ย

เดินทางมาไกลแล้ววันนี้วิทยาศาสตร์ของบ้านเราเนี่ยนะฮะ
แม้กระทั่งเรื่องที่คนสนใจอย่างเรื่องทำดาวเทียม

มันจะต้องเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตมนุษย์เราทุกอย่าง
ซึ่งอีกไม่เกินเจ็ดปีไทยจะเป็นชาติที่ห้าครับ
ประเทศที่ห้าของเอเชียที่จะสามารถผลิตยานอวกาศ
แล้วก็ส่งไปโคจรรอบดวงจันทร์ได้

ไม่ใช่ ใช่ไหมล่ะพี่หนุ่ม
เราก็ดูของคนอื่นเขาเราก็ได้ความรู้เหมือนกันป่ะ
ไม่รู้ปากหมาป่ะเนี่ย

กูลืมด่า ลืมด่า

หายไปหายไปเอ๊ะคุยอยู่กำลังกินฉัน

เกลแล้วค่ะ เกลไปแล้ว บอกไปแล้วว่าว่าว่าว่าติดงาน พี่หนุ่มแหม่มก็รู้ ผมบอกไว้อยู่แล้ว ได้ยิน

คือเขาบอกว่าการที่เขาออกมาพูดเรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากของงบประมาณ
โอ้อย่าเพิ่งขอเลยช่วงนี้เนาะ เยียวยาก่อน นะฮะและ ไม่ใช่ว่าจะเริ่มทำในช่วงที่ อะ แล้วไงแล้วไงต่อแล้วไงต่อ อย่าเพิ่งขอนะเยียวยาใช่
มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะฮะเขาบอกเขายังไม่ทำช่วงนี้หรอก
ซึ่งเรื่องนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ทำมานานแล้วทั้งสถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติ
อย่างไรก็ตามอยากให้โอกาสกับคนที่ตั้งใจทำงานเพราะมีคนเป็นร้อยครับที่ทำเรื่องนี้
และต้องการกำลังใจจากคนไทยทุกคนอีกทั้งยังเป็นการส่งสารไปยังนักเรียนนักศึกษาเนี่ย
บอกว่าเอาละเด็กรุ่นใหม่เรามาสนใจวิทยาศาสตร์กันหน่อยเพราะมีอนาคตสามารถเรียนวิทยาศาสตร์วิศวกรรมชั้นสูง
เพื่อให้เป็นกำลังสำคัญให้กับการพัฒนาประเทศของเราได้
อีกเจ็ดปีรัฐบาลชุดนี้ก็ไม่ได้อยู่อยู่แล้วอีกเจ็ดปี
ไม่แล้วจะไปยังไงอยากรู้แค่นี้ เจ็ดปีก็อยู่ห้าปี
อยู่มาแล้วหกปี ไม่คุณตอบผมก่อนจะไปยังไง
เขาก็จะสร้างเอาเงินไปสร้างที่ตอนนั้นเขารู้สึก

มันมากพอขนาดเอาไปสร้างยานอวกาศเลยเหรอ?

เธอก็ฉันว่าเอ๊ะหนุ่มอย่าพูดให้ฉันตัว

อยากเรียนเชิญคุณมดดำเป็นมนุษย์คนแรก
ขึ้นไปบนดวงจันทร์ ไม่ไปอีบ้า

ไม่มันจะเป็นความแปลกของดวงจันทร์เลย
แม่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความซับซ้อนแล้วก็
คุณจะได้เป็นคนไทยคนแรกไปเหยียบแล้ว
อเมริกาขนาด แล้วคุณอยู่บนนั้นเลย

ผู้ชายที่คุณแม่คัดเองอีกยี่สิบคนแม่ไปไหม?
ไม่ไป คุณต้องไปมันจะเป็นสิ่งแปลกประหลาดของดวงจันทร์เลยนะทุกคน

ให้พวกหนูไปกินเลี้ยงนะขอบพระคุณนะคะ เออเห็นไหม แล้วไม่โอนแล้วไม่บอกเลยอะ เออ โอนแล้วโอนแล้วเหรอ เอาจริง เออไม่เห็นบอกกันเลยอะ โอนแล้วสิปีใหม่

ที่เราคุยกันหลังไมค์เรื่องส่วนตัวกันเนี่ย

เรื่องนี้ดีกว่านักเสี่ยงโชคก็คือได้ลุ้นเหมือนเดิมนะคะเรื่องของสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็มีมติคือไม่มีการเลื่อนการจำหน่ายแล้วก็ เลื่อนการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ออกไปตามข้อเสนอของบางฝ่ายโดยทุกงวดเนี่ยก็ยังเปิดให้จองปกติ
แล้วก็ออกรางวัลได้ตามปกติด้วยนะคะรวมไปถึงงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม
แล้วก็วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ด้วยซึ่งก็ได้กำชับให้ผู้ค้าสลากต้องปฏิบัติตัว
ตามแนวทางป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ
ส่วนขั้นตอนการออกรางวัลจะมีการจำกัดจำนวนอันนี้ ผู้ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ออกรางวัล
พร้อมกับทำความสะอาดพื้นที่แล้วก็อุปกรณ์การออกรางวัลด้วยน้ำยาทำความสะอาดนะคะ
เพราะมันมีการหมุนตลอดเนอะแล้วก็แอลกอฮอลฆ่าเชื้อด้วย
ตลอดจนการจัดสถานที่เนี่ยเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยค่ะ
นอกจากนี้ที่ประชุมก็ได้เห็นชอบให้ยกเลิกออกรางวัลสลากสัญจรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ซึ่งมีการจัดในสามจังหวัดนะคะก็มีงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จังหวัดชุมพร
งวดวันที่สองพฤษภาคมที่จังหวัดมหาสารคามแล้วก็งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
ที่จังหวัดลำปาง โดยทุกงวดเนี่ยให้กลับมาออกรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรีแทน
ไม่ไม่ต้อง on tour แล้ว ไม่ต้องไปไม่ต้องไปปีนี้อยู่เฉยไม่ต้องออกเดินทางกันไปนะคะ
แต่ว่าใครที่อยากรุ้นรางวัลก็คือยังมีให้เราได้ลุ้นกันอยู่

เป็นพี่น้องที่มายุดรวมกันมากที่สุดในโลก
ซึ่งแนวคิดในการสร้างสถิติโลก

ระหว่างการรวมตัวกันในช่วงปีใหม่ของปีหกหนึ่ง
ได้ยินหลานชายของเธอพูดถึงการรวมตัวว่า

ในตอนนั้นทุกคนไม่ได้คิดอะไรนะครับ
แล้วก็มองว่ามันเป็นเรื่องตลกเท่านั้นเอง
แต่สองปีต่อมาครับสิบห้าธันวาคมปีหกสาม
ประกาศว่าพวกเขาได้รับการยอมรับว่า
มีอายุรวมกันมากที่สุดในโลก
ถึงหนึ่งพันกับสี่สิบสองปี
กับอีกสามร้อยสิบห้าวัน

ทั้งนี้นะครับพี่น้องทั้งหมดเกิดในการาจีที่ปากีสถาน
นี่ลองดูรูปนี้นะฮะ

แต่เนื่องจากผู้เป็นพ่อนะฮะได้จากไปตั้งแต่พวกเขายังเด็ก
แม่จึงต้องทำหน้าที่เลี้ยงดูลูกเพียงลำพัง
นับแต่นั้นมาเป้าหมายในชีวิตของพวกเขาก็คือ

เมื่อพวกเขาเติบโตขึ้นมาครับต่างพากันแยกย้ายไปตามประเทศต่าง
ไม่ว่าจะเป็นแคนาดาอเมริกาสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
อย่างไรก็ตามนะฮะพวกเขาพยายามรักษาความสนิทสนมกันไว้ให้มากที่สุด
โดยออกกฎเอาไว้ว่าต้องมีการรวมตัวกันอย่างน้อย
ปีละสามครั้งในช่วงวันหยุดสำคัญ
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า

วัยรุ่นมากแล้วเขามีการแบบอ๋อคุยกันออนไลน์น่ารัก พี่น้องนางยังอยู่
พันกว่าปีอะรวมกันแล้ว ยังอยู่กันครบเลย สุดยอด

โอ้โห

ใช่คุณไปนู่นคุณไปปักทงหน่อยดิปักทง
ได้ไหม ไม่จะไปทำไมเธอ

จริงฉันชอบมากดิสคัฟเวอรี่ชาแนล
ขึ้นไปเพื่อไปหาพื้นที่แบบนี้หรือเปล่าคุณแม่

เขาเตรียมซื้อขายแพ็คเกจที่จะไปเที่ยวดาวสงดาวเสากันแล้ว

เขาแบบว่าไปไกลแล้วแต่ดวงจันทร์เหรอ
แต่ก็ไม่รู้เราหาว่าเราความรู้เราน้อยเราไม่รู้มั้ง

ดาวมีจริงหรือเปล่าไม่รู้ไปซื้อซื้อซื้อ

ไม่รู้เหมือนกันนะดาวอะไรดาวที่เป็น

เมื่อก่อนดาราเขาซื้ออะไรให้เขาซื้อดอกมุ้งดอกไม้

สมมุติคุณจะต้องผ่อนรถผ่อนบ้านผ่อนคอนโด
กรุณาเข้าไปเจรจาแล้วก็ศึกษาให้ดี

เพราะอันนี้มันสำคัญกว่าแบบว่าเงินเยียวยาซะอีก
เพราะว่ามาตรการที่เขาออกมาวันนี้

ต้องดูแบบต้องไปเจรจาทั้งรถทั้งต้นและดอกอย่างเออธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคาร อาคาร
ถ้าจำไม่ผิดนะเขาบอกลดธกสอันนั้น อันนั้นธนาคารเพื่อการเกษตร เออธอส เขาแบบว่าทำแบบลดทั้งต้นทั้งดอกลดตั้งแต่ห้าสิบ เจ็ดสิบแล้วน้อยสุดคือยี่สิบห้าแล้วแต่ความเดือดร้อนมากเดือดร้อนน้อย นี่ออมสินเองก็เพิ่งออกมา มีธกส ธอส
บ่ายนี้แต่ไปอ่านคุณแม่เราชนะที่จะโครงการใหม่ไม่ได้อีกแล้วพี่หนุ่ม
ทำไมอะเราอย่าไปเอาไหมเรายังมีเงินอยู่ ไม่ต้องลงทะเบียนอีกแล้ว
คุณแม่ทำไมไม่จ่ายไปเลยลงทะเบียนอีกแล้ว
คุณหนิงปณิตาบอกกำลังนั่งดูข่าวใส่ไข่อยู่

Fitting ดาราเขากำลัง fitting ดาราอยู่ Fitting fitting อยู่ นี่เขากำลัง fitting ดาราเขาอยู่ ละครเรื่องใหม่

เห็นนางฟิตติ้งดาราอยู่ เนาะ นะ พักกันก่อน เบรกหน้าพี่หนุ่มขอพูดอะไรหน่อยคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟัง
มาข่าวใส่ไข่อย่าเพิ่ง ข่าวเอา คุณก่อนพี่ หนุ่มอยากจะพูดอะไรคะขอพูดอะไรหน่อยนะไม่ไม่มี อะไรก็คืออยากจะชี้แจงนิดนึงนะ ว่าพอดีว่ามีกรณีที่ประมาณสองวันก่อน นะครับ อ่า ค่ะ
มีข่าวออกมาจากเพจเพจหนึ่งนะบอกว่ามีดาราพอพานเนี่ย นะครับเหมือนกับไปขายช่วงล่างสามล้านบาทอืม
ทีนี้ทางรายการของเราเองเนี่ยก็คุณมดดำวันนั้นก็ได้อ่าน ถูกไหมฮะ
เราก็มีการพูดกันว่าขายอะไรคือช่วงล่าง
เราก็บิดกันไปว่าขายโชคอัพเหรอขายแค่ ซีรถเหรอ นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อืม อืม
แล้วก็มีการในในเพจมีการให้ข้อมูลต่างๆนานาออกมาอะไรเงี้ย
แล้วบังเอิญนะผมเนี่ยได้มีโอกาสพูดออกไปในรายการคำหนึ่งว่า
มันผมอะเห็นเพื่อนเนี่ยลงในกลุ่มกันเออว่าว่าว่ามีแบบว่าคนนี้
แต่ผมว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะใช่เนอะนู่นนี่นั่น เออผมว่าไม่น่าจะใช่เนอะอ่า
ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็จะมีสื่อบางสื่อเนี่ยมีการเอาไปพาดหัว
แบบใช้คำรุนแรงอย่างเช่นว่าไม่ต้องไปดูแล้วไม่ต้องไม่ต้องดูไม่ต้องดูแล้วเป็นใคร
กัญชัยชี้เป้าให้ อะไรแบบนี้ซึ่งจริงแล้วมันมัน มันผิดจากข้อเท็จจริงไปเยอะมาก
คือการพลาดแบบนี้มันกลายเป็นผมเองเนี่ยเป็นการไปบอกเลยว่าคนนี้เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ผมก็ไม่ได้รู้ ผมไม่ได้รู้เขาเป็นใครนะฮะแล้วหลายคนโทรหาผมเยอะมากว่าใครใครใครใคร
ผมไม่รู้ผมแค่บอกว่าเห็นมีเพื่อนพิมพ์คุยกันอันเนี้ย เออในในกลุ่ม เออผมก็เลยมาบอกเออเออแค่นั้นเอง ค่ะ
แต่กลายเป็นว่า สื่อบางทีไปลงบอกว่าผมมารู้ผมอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งบางทีแบบพอไปพูดแบบเนี้ยมันมันมันไม่ดีอะ
เออมันไม่ดีซึ่งข้อเท็จจริงมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วอย่างคือข่าวพวกนี้มันไม่ได้มาจากเราแล้วก็เราไม่ได้เป็นคนชี้เป้า นะฮะ
ก็คือนี่ทำความเข้าใจด้วยแล้วก็บางทีเนี่ยบางทีไปพาดการที่ไปพาดหัวกันจะอะไรนู่นนี่นั่นก็ตามแต่สุดท้ายแล้วบางทีเนี่ยบางประชาชนบางคนหรือว่าคุณผู้ชมบางคนเนี่ย
เขาไม่ได้เข้าไปดูข้างในว่ามันคืออะไรเขาก็จะเชื่อบนหัวไปแล้วว่า อ๋อกัญชัยมันชี้เป้าว่าคนนี้ว่ะเป็นคนนี้ว่ะดาราพอพานว่ะอะไรอย่างเงี้ย
เออซึ่งอันนี้ก็คืออยากจะอยากจะทำความเข้าใจว่าผมไม่ได้ไปชี้เป้านะแล้วก็ไม่ เคยพูดด้วยว่า เป็นใคร ผมยังไม่รู้เลยเป็นใครไม่ไม่ต้องมาถามผมด้วย ค่ะ

ว่าถ้าเกิดของเราชัดเจนคุณแม่มดดำจะพูดเลยว่าเป็นใคร
อ่าถ้าเขาถ้าเขา ชัวร์ ใช่ นะก็ล่าล่าสุดเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ลงลงข้อความไปใน ทวิ ตเตอร์นะครับบอกว่าเอ่อเหมือนแบบพอเห็นพาดหัวอันเนี้ย Twitter ป่ะคะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ส่งข้อความกลับมาหาผมแล้วว่าเขาขอโทษนะฮะ
แล้วก็ได้มีการปราม น้องๆที่ได้มีการลงหรือไปไปแบบบางทีแบบเขียนโดยที่แบบอาจจะแบบรู้เท่าไม่ถึงการอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้มีการพูดคุยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือชี้แจงมาให้ผมฟังแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ที่ติดต่อกลับมาแล้วก็แจ้งมาแบบนี้ผมก็ได้ลบ Twitter นั้นไปแล้วด้วยนะฮะ
ก็คือขอบคุณมากจริงๆนะครับที่แบบยังเข้าใจผมอะไรอย่างเงี้ย นะฮะแล้วก็จริงๆก็ก็มีอีกหลายอันนะมีอีกหลายสื่อเหมือนกันที่เอาไปลงอะไรอย่างเงี้ย คือ อยากอยากอยากให้ทำความเข้าใจด้วยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยตัวผมเองตัวมดดำตัวรถเมย์เองเวลาเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะอึดอัดไงเพราะเรากลัวว่าเราต้องมานั่งระวังว่าเฮ้ยอืม อืม อืม
น่าจะกลับมาหากิ๊กเก่าสมัยละอ่อน

ภาพเดียวกันสถานที่เดียวกัน

คนก็ใครก็กันนพัฒน์นะใช่ไหมล่ะ
เพราะกลัวคนจะรู้ว่ามีซัมติ๊งกันอย่างนี้ชาวเน็ตก็เลยพุ่งเป้าไปที่กันนพัฒน์นะฮะ
ก็ที่เจ้าตัวเนี่ยได้โพสต์ภาพเซลฟี่เบะปากด้วยนางเบะปากมองบน
แต่นางก็ออกกำลังกายอยู่แล้ว แต่ก็อาจจะเรียกภาพหลังจากมีข่าวออกไปว่าทั้ง
น้องมารีกับคุณพิษเนี่ยเขาแบบแอบคบกันหรือเปล่าหรือว่ารู้จักกันหรือ
แต่พอรู้จักกันหรือเปล่าภาพก็หลุดมาเรื่อยคุณแม่
เอาตรงนั้นในแฟนเพจที่คนส่งมาเยอะมากที่ ทั้งออก ได้และออกไม่ได้นะอืมส่งไปหาเหรอ

คือตอนนี้คือไปไหนมาไหนคือเขาอาจจะไปปกติแหละ

ให้ฝ่ายชายออกมาพูดไม่ต้องไปฝากไปถามฝ่ายหญิง

แว้งกูกลับเลย ไม่ใช่

หนุ่มใส่สูททำตัว
หันมาดังบ้า ไม่เมื่อกี้หนูนี่จริงๆนะแบบเห็นคุณแม่
แบบเอาใจช่วยพี่หนุ่มตอนพี่หนุ่มกำลังพูด ดัดจริต
แล้วคุณแม่ก็พยายามว่า อะไรเออ เลยเลย ช่วย อีผี ใช่ วันนั้นคุณพูด

หมาตัวไหนพูดก่อนไปเห่าอยู่หน้าวิภาวดี

มีแบบว่ามีแฟนใหม่

มีด้วยเหรอใช่ พรุ่งนี้ไปตัดมา นี่พี่หนุ่ม
ตัดอะไรอะ ตัดคลิปนั้นแล้วเอามาวางกับตอนนี้ เนี่ย

แต่ยังไม่มีใครรู้ว่าใช่หรือเปล่า

มาพูดผมกับมดดำอีหนุ่มแกพูดอยู่คนเดียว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

มดดำพูดเดี๋ยวกูจะเครื่องด้วยโพเดียมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ออกอย่างนี้อีกต่างหาก ไม่ก็คือตอนแรกอะคิดว่าเขาเปิดแล้วไงผมก็ไม่รู้ไง
มอยเจ๊มอยเอามาเขียนว่าหรือเปล่า ผมก็เลย ผมก็เลยเติมไปให้ แล้วหนูก็ถาม เอ้ามันใช่เหรอพี่ น้องมันถามกลับมาว่าเอาอะไร
เออแต่มดดำมาพูด อีหนุ่ม อีชั่ว เธอนี่มัน
พี่นะ หนูยังเป็นบอกว่าเอ้า หนูหนูหนูน่ะตัวปากหมาสุดลูก แต่หนูไม่
โซนอกวงการหรือเปล่า แล้วคุณแม่เอ้าอีแองจี้เขารู้กันหมดแล้วพี่ หนูหนู

ไม่หรอกบางทีแบบเหมือน เหมือนเขาเหมือนแองจี้ ไม่ใช่
ป้ายยาเรา ให้เรา เออ โดนโดน เราเองก็ใช่ย่อย หนุ่มเราเองก็ใช่ย่อย เนี่ยเราเนี่ยอืม งั้นต้องบอกพิษกับ
มารีมาพูดเองแล้วกันคือพี่กับมดดำ

คือภาพมันมีหลุดออกมาแล้วในโซเชียลคนก็เริ่มเห็นแล้ว แต่คือยังไม่มีใครมาฟันธงแบบว่าใช่แล้วแน่นอน เราก็ไม่ได้ฟันธงแต่เราแค่พูดว่าใช่ แล้วพี่ก็ไม่ได้ฟันธง
ไม่ใช่เหลอมีคำว่าเหลออยู่

นี่น่าจะเป็นทนายจริงนะ

ว่าเรียนจบกฎหมาย ห้าสิบห้าสิบเราก็เลยบอกใช่เหรอเราทำว่า
เขาว่าเหรอแล้วคุณแม่ก็โพกมาโอ๊ยใช่แล้วเขารู้กันหมดแล้วอย่าแล้วก็ภาพก็ตัดไป
ตอนนี้ไม่มีใครตอบอะไรได้รอรอฝั่งเขามาตอบดีกว่า

คือเขาก็ไปไหนด้วยกันเหมือนคนศึกษากันอะ
จะปล่อยให้แบบโซเชียลอย่างเดียวก็ไม่ได้ถูกไหมคะ

งานเข้าทั้งคู่ทั้งคู่ทั้งคู่เลย
หนุ่มแต่หมาใครใครเปิดก่อน

ไม่พี่กำลังนัวอยู่ไงพี่ก็เลยแบบ

พี่ก็ ไม่พี่เสียใครถูกใช่แล้ว ใช่แล้วด้วย ไม่มีไม่มีไอ้ใช่แล้วไม่ใช่พฤติ

สตรีสตรี ประจำเดือนมาไม่ปกติ กูอยากจะเอา เผื่อมึงจะมีมดลูกมีประจำเดือนขึ้นมาบ้างแองจี้ พูดก่อนอะพูดก่อน อะปิดเบรกก่อน ปิดก่อนแล้วปิดเบรกเหรอ ไม่ไม่ให้เล่าอะไรต่อแล้วเหรอ
กลับมา อ่ามีนี่อีซูซุนะ

เซวาก็มา ตอนนี้หลอนหมดอะหลอนหมดแล้ว

หลังจากนี้ไปความจริงจะเปิดเผย

ต้องรอทั้งคู่เนี่ยออกมาบอกเอง

ว่าเป็นไฮโซแต่หมายความว่าที่

ดี ใคร มีหลักฐานด้วยอะ ใคร

เปิดโควิดโควิด โควิด ไหนบอกดิ

กูเห่าก็ได้ว่าห้องห้องอะไรอย่างเงี้ยกูก็ยอมเห่า

เห่าคือคุณแม่ใครเป็นคนพูดก่อนแต่
ถามว่าคุณแม่จะเห่าทำไมเมื่อมันเป็นเรื่องจริง มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องมึง ไม่ต้อง เดี๋ยวจบอะไรกับกูตบแน่แองจี้ เรา เนี่ยเราเนี่ย เขายังไม่สรุปเลยเธอไปรอฟัง
เขาพูดก่อน เออ อะโอเค เรามารีมาเคลียร์นะคุณแม่
ลองผู้ชายดีกว่าเพราะมารีพูดเยอะแล้ว เออ โทรมา พีทมีอะไรก็
คุยกับมดดำไปเอง พี่ไม่ เกี่ยว พี่แค่เป็นหน่วยสนับสนุนเท่านั้น ส่งมาเลย ค่ะพี่ มดดำ
ชีวิตทุกวันนี้พี่ก็เหนื่อยแล้ว
แต่บอกเลยคุณพีชกาชัยแซ่บมาก อะไรแซ่บ
อะไรแซ่บวะ อะไร แซ่บแองจี้ แซ่บมาก
ไปแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันครับกับข่าวใส่ไข่หลังเคารพทงชาติ
สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ